จะพาไปไส้แตกกันต่อให้สุดเลยดีกว่า

ไส้แตกมีคนมาแทงไส้แตก
คืออิ่มจนแบบหนังท้องตึงแทบจะปรีแตกกันแบบนี้

เพราะว่าถ้าเราได้กินของอร่อยแบบนี้เนี่ยนะ
มันก็ต้องอร่อยไส้แตกแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ไปที่ไหนคะไปที่กาฬสินธุ์ร้านนะครับ ร้านนะครั ฮะ นะครับ ไปกาฬสินธุ์นะครับ ครับผมครับผมครับเนี่ยครับ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านนะครับเพราะว่าเขามีนี่บ่อปลาครับขนาดใหญ่อยู่กลางร้านเลย อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะ ตั้งอยู่ถนนธนผล ร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงค่ะ แต่ความพิเศษคือบรรยากาศ

ไปให้อาหารปลาแล้วก็ไปทานอาหารอร่อยกันเลยทีเดียวนะ
เรียกว่าถูกอกถูกใจไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่
เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนรักไปกันได้เลยค่ะ
ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะจ๊ะ
ย้ำมาอีกทีร้านชื่อว่านะครับ
ที่ถนนธนผลเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
เอามาบอกต่อกันนะคะเผื่อใครอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศ
นี่ สนุกสนานกันไปไปได้ทั้งครอบครัวเลยจ้า
นี่แบบเหมือนเป็นเตียงแบบว่าตะข่ายใช่ไหม
ไปนั่งอุ้ยเด้งดึงเด้งดึงสนุกสนาน ทั้งคุณพ่อคุณลูก
แบบปลดปล่อยอะมีความสุขเก็บกฎอยู่ที่บ้านมาเล่นที่นี่ได้
ลูกยังงงอยู่ ลูกงงทำไมอยู่บ้านไม่เป็นอย่างนี้
น่ารักมาก ค่ะทานอาหารอร่อยแล้วก็สัมผัสบรรยากาศดีๆกันค่ะ ครับ